ถ้าใครเจ็บไข้อาการหนักหรือใกล้ตาย
เธอบอกเลยนะอย่าไปโรงพยาบาลแห่งนี้

ตอนตีสองตีสามเชียวนะไม่งั้นตายแน่
เพราะเธอพาพี่ชายไปหาหมอเนื่องจากพี่มีอาการหอบหืด
เลือกโรงพยาบาลใกล้บ้านที่สุด

พอไปถึงที่โรงพยาบาลปลายพระยา
เจอป้ายให้กดกริ่งเรียก

กดกริ่งเท่าไหร่ไม่มีเสียงตอบรับเลย

ผลักเข้าไปในห้องอ้าวประตู

ติดต่อไม่ได้เลยสักทางเธอบอกแบบนี้นะฮะ

ด้านซ้ายมือเห็นไหมคะที่เขาป้ายตั้งบนล่มเลยนะ

พาพี่ชายซึ่งมีอาการหอบหื่นเนี่ยนะฮะ
รีบขึ้นรถแล้วไปขอความช่วยเหลือ

แต่มันอยู่ห่างกันประมาณสักสามสิบกว่ากิโลเมตร

ไม่คุณแต่ต่อให้แม้แต่นาทีเดียว

คนละจังหวัดแม้ระยะทางอาจจะไม่ได้ไกลกันมาก

แล้วทำไมโรงพยาบาลแห่งนี้ถึงไม่มีใครออกมาชี้แจ
เรื่องนี้เยอะมากมีคนแชร์โพสต์นี้ออกไปก็เยอะมากเหมือนกัน

เธอเล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
บอกว่าถ้าหากว่าวันนั้นไปส่งพี่ชาย

กว่านั้นเนี่ยไม่รู้ว่าพี่จะเป็นยังไงบ้าง
ลองฟังเพิ่มเติมนะฮะ ป้ายต้อนรับที่หน้าโรงพยาบาลนะคะไม่
มีเจ้าหน้าที่เขาก็บอกให้กดกิ่งก็ไปกดกิ่งหลายรอบก็ไม่มีเสียงตอบรับพยายามเดินหาข้างในไปตามห้องต่างๆก็ไม่มีคนอยู่เลยอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าเออห้องฉุกเฉินมันน่าจะมีสักคนเนาะน่าจะอยู่ในห้องฉุกเฉินหนูก็ไปเคาะประตูห้องฉุกเฉิน ก็ไม่มีเสียงตอบรับเหมือนกันค่ะเลยผลักประตูลอง
ผลักประตูเข้าไปดูประตูล็อกอ่าพี่ชายบอกว่ากูไม่ไหวแล้วพาไปหาหมอที่อื่นหน่อยอย่างเงี้ยค่ะหนูก็รีบไปถอยรถมาแล้วก็
พาพี่ชายไปหาหมอ พี่ชายของคุณเบญจรัตน์ครับชื่อว่าคุณ
เฉลิมบอกว่าถ้าหากว่ารออยู่ตรงนั้นในคืนนั้นเนี่ย

เรื่องที่เกิดขึ้นอยากให้โรงพยาบาลปรับปรุงการให้บริการ
เพราะทุกนาทีมันคือนาทีชีวิตของคนไข้

แต่อยากให้ปรับปรุงระบบการให้บริการ
นักข่าวของเราเดินทางไปที่โรงพยาบาลปลายพระยา

เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลอธิบายว่าในคืนที่เกิดเหตุ
ญาติของผู้ป่วยน่าจะกดกริ่งแบบไม่ได้กดแช่
แล้วได้เขียนไว้ไหมคะให้กดแช่ค่ะ

ทำให้เสียงกริ่งมันยังไม่ทันดัง

ยืนยันว่าวันนั้นมีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่ที่ในห้องฉุกเฉิน
แล้วตอนนี้ทางโรงพยาบาลติดตั้งปุ่มกดกริ่งเพิ่มอีกหนึ่งจุดด้วย
ตรงปากทางเข้าห้องฉุกเฉินเลยจะได้ไม่ต้องเดินไกล

กดตรงป้ายได้เลยหรือกดตรงนี้ก็ได้อะ
ล่าสุดครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกระบี่
พร้อมกับทางด้านของผอโรงพยาบาลปลายพญา

ไปมอบกระเช้าไปขอโทษอธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็รับปากว่าจะปรับปรุงการให้บริการ

ในขณะที่นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกระบี่นั้นบอกว่า
จากการตรวจสอบเนี่ยเกิดจากการบริหารจัดการ
และความผิดพลาดส่วนบุคคลของเจ้าหน้าที่

และกำชับพนักงานเวรเปรย์ต้องประจำจุด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

เขาจะเจอกับผู้ป่วยจิตเวทที่มาก่อกวน

เฝ้าระวังเอาไว้หรือว่าเขยิบเข้าไปด้านในหน่อย

แต่ก็ขอให้สิ่งที่แนะนำไว้
ว่าเวลามีผู้ป่วยมาแล้วให้ทำตามขั้นตอนแต่ละอย่าง

ไม่ว่าจะเป็นการให้โทรไปเบอร์ฉุกเฉิน

ขอแค่นี้แหละค่ะไม่อะไรมาก